ส่วนข้อมูลสำเร็จ

ปีก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงมายืนลำอยู่ปลายเท้า
เขาก็ยืนลำแล้วแล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ย

แล้วเขาก็ลำซอยเท้าอยู่ได้สักพักหนึ่ง
หัวเขาอะค่ะ หันมาอย่างเดียวแต่ตัวเขาไม่ได้หันมาหาหนูนะ
แล้วไอ้มิกเนี่ยเพื่อนของหนูเนี่ย
มันเป็นพวกที่อยากรู้อยากลอง
มันก็เอาหัวเนี่ยเฉง้อออกไปดูแค่ตรงบานเก็ตหน้าต่าง
แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี อ่าอ่า
ตนนั้นเนี่ยใส่ชุดนางลำฉุยฉาย
ครูน่ะเขาก็เดินลงมาเลยแล้วก็ถามว่านักเรียนเป็นอะไรกัน
หนูเจอผีค่ะครูหนูเจอผีอืม
แล้วคุณครูก็ยิ้มออกมาแล้วก็พูดออกมาว่า

สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ครับ
เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนๆไปพร้อมๆกันที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเราครับ
และเหมือนเดิมฝากคุณผู้ชมไว้ครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์สยองขวัญในสถานีผีดุ
เป็นชื่อเรื่องที่ค่อนข้างจะดุดันไม่เกรงใจใครครับ
เจ้าของเรื่องชาติชั่วเป็นนักเล่าหน้าใหม่ครับคุณปี
วันนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ที่ผมคนหนึ่งจะอินกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ดนตรีไทยนาฏศิลป์นางรำและวันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องราวเหล่านี้
ส่วนคืนนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนั้นไปติดตามรับชมและพบกับแขกรับเชิญของเรา กันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญอีกหนึ่งที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานี
ผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เจ้าของเรื่องชาติชั่วยินดีต้อนรับคุณปีครับ

ขอบคุณมากที่แวะเวียนมาเป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุ
ปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ค่ะ

ชื่อเรื่องแบบดุเดือดมาก
ตอนที่ผมเห็นชื่อเรื่องตอนแรกนะผมจะอ่านออกเสียงยังไงให้มันดูไม่เป็นคำด่า

ชาติชั่วหลายท่านเนี่ยเคยจะได้ได้ฟังไปในรายการแล้ว

ก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นขออนุญาตถามก่อนผมจะถามแขกรับเชิญทุกคน
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผี
คุณปี่มีความเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์

ตอนนี้เก้าสิบเลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เผื่อใจไว้เลยค่ะ อืมเผื่อใจว่าอาจจะไม่

สองครั้งพอค่ะหลังจากนี้ไม่เอาอีกแล้วไม่

ถ้ามันอยู่ที่จังหวะเวลา

มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะเจอ
นะครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของ

จากที่ว่าเหลือสี่ที่ว่ามีสี่คนในตอนแรกอะค่ะ

เพราะว่าหลังจากที่ออกอากาศไปเนี่ย

จาก อ่า

ก็คือเขาเป็นเพื่อนของพี่แชมป์

เกินขนาดเกินขนานไป

มาหาหนูบอกว่าอโหสิกรรมให้ได้ไหม

ก็เลยแบบเราก็เลยตัดกรรมไป

ถ้ามันจะจบลงจริงมันต้อง

เหมือนกับบ่วงที่มันจะติดอยู่ในใจ

ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่า

เราได้แต่แค่อโหสิกรรม

โหสิกรรมมาจากใจด้วยนะบางที

อโหสิกรรมเออพูดคำว่า
โหสิกรรมแต่ใจมันยังมี
แบบความเจ็บแค้นอยู่

มันก็อันนี้เข้าใจมันพูดยาก

เพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะ

ไม่ได้ดูดาร์กอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ

ค่ะ คาบดนตรีหลอน
ของหนูเองเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆในชมรม

ตอนนั้นหนูอายุสิบสองค่ะอยู่ปหก ค่ะ อยู่ปหก

ประมาณนั้นนะ ชื่อสถานที่ ศึกษาไม่ต้องพูดถึงนะ ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
คาบดนตรีหลอน ผมชอบนะ เรื่องผี เป็นเกี่ยวกับดนตรีไทยนางรำอะไรอย่างเงี้ย
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ ก็คือย้อนกลับไปเมื่อตอนที่หนูเนี่ย
อยู่ป .หก ในสมัยนั้นอะเขาจะมีชมรมให้เราเลือกว่าเราเลือกที่จะเรียนชมรมอะไรอะค่ะ อืม อืม
หนูก็เลยเลือกที่จะเรียนชมรมดนตรีไทย ทำไมทำไมก่อนต้องถามก่อน
ทำไมถึงต้องเป็นชมรมดนตรีไทย อืม เพื่อนชวนค่ะ แล้วก็ คนที่คนแรกอะ
แต่เพื่อนชวนก็มีส่วนค่ะอ่ามีส่วนที่ชอบด้วยด้วยด้วยค่ะอ่า
มีแบบไอ้คนนี้ที่เราปิ๊งปิ๊งอยู่ชวนด้วยแล้วก็เลยอ่าไป
เขาไม่ได้ชวนค่ะ เขาก็สมัครเข้าไปหนูก็สมัครเข้าไปด้วย อา
ตามเขา โอเคโอเคโอเคโอเค อ่าอ่า ค่ะ ก็เลย ก็ได้เข้าไปเรียน อืม
ภายในวันนั้นเลยอะมันก็ถึงแบบ อ่าคาบชมรมก็คือเป็น
ไอ้คาบชุมนุมเนี่ยก็คือจะเป็นคาบสุดท้ายของตารางเรียน ครับ
ก็พอถึงเวลาปุ๊บปีเนี้ยก็ลงไปเรียนที่ชมรมอืม
แล้วไอ้ตรงห้องไอ้ลักษณะของห้องดนตรีอะค่ะ
พอเปิดประตูไปอะข้างหน้าต่างเนี่ยไอ้ตรงทางหน้าต่างเนี่ยถ้ามองไปปุ๊บ
จะเป็นวัดค่ะ ใช่ค่ะก็คือโรงเรียนหนูเนี่ยคือเป็นโรงเรียนวัด ตรงกับวัดเลยเหรอ อ่า
แล้วไอ้ตรงท้ายห้องเรียนนะคะ มันคือปล่องเมน
ตรงแบบหลักปล่องคือตรงตรงปล่องเมนเลยอะค่ะอยู่ตรงปล่องเมนเลยก็คือ
ทั้งห้องเรียนแล้วก็ห้องดนตรีไทยห้องชุมลมอะค่ะ
คือตรงกับห้อง คือตรงกับสาราเผาศพเลยตรงเมน
เปิดหน้าต่างไปปุ๊บเจอเลยเลยเหรอป่องเลยค่ะเป็นป่องขึ้นไปเลย
ก็คือแล้ววันนั้นนะคะก็ประมาณช่วงสี่โมงหนูก็ลงไปเรียน
พอเลี้ยงได้ประมาณช่วงตอนนั้นประมาณเป็นโพเพแล้วค่ะหกโมงเย็น
ก็นั่งปีก็นั่งเรียนได้ปกติสักพักหนึ่ง
ไอ้ตาของปีเนี่ยมันเหลือไปทางนั้นทางหน้าต่างแล้วเห็นอะไรขาว
ตอนแรกอะปีคิดว่าเป็นขี้ตาค่ะก็เลยปัดออกไป
แต่พอปัดออกไปมันก็ยังไม่ออกมันก็ยังเห็นอยู่ก็เลยปีก็เลยหันไป
ปรากฏว่าที่ปีเห็นคือผู้หญิงใส่ชุดขาวนั่ง
นั่งยองแบบว่าขาชิดกันนะคะนั่งอยู่บนหลังคา
ตรงบริเวณหลังคาตรงที่หนูบอกอะไอ้

ก็เลยหนูก็แบบช็อกแล้วก็คานไปหาครู
ก็คือตอนนั้นหนูไม่ได้พูดคุยไม่ได้บอกใครเลยว่าหนูเจอนะ
ก็เลยคานเขาไปหาครูแล้วบอกว่าครูคะไปปิดหน้าต่างให้หนูหน่อย
ครูเขาก็เลยเดินไปปิด แล้วครูเขาก็พูดขึ้นว่า
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองครูเจอบ่อยแล้ว
เอ้า อืม
ใช่ค่ะหนูก็ได้แต่อึ้งกับคำตอบของครูตลอดคาบเลยว่าทำไมครูเขาถึงพูดแบบนั้นออกมา

แล้วก็ไปอาบน้ำทำกิจวัตรประจำวันแล้วค่ะแล้วก็เข้านอน
แล้วในคืนนั้นนะคะปีก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงมายืนลำอยู่ปลายเท้า
เขาก็ยืนลำแล้วจังหวะไอ้ช่วงที่ลำอะค่ะพี่มันจะมีจังหวะที่ มันจะต้องหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังใช่ไหมคะ อืม
แล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยเขาหันหลังให้ปี่อืมพอลำแล้วเขาก็ลำซอยเท้าอยู่ได้สักพักหนึ่ง
หัวเขาอะค่ะ หันมาอย่างเดียวแต่ตัวเขาไม่ได้หันมาหาหนูนะคือหันมาฟุบเหมือนแบบหมุนหัวขึ้นหมุนหัวออกมาไอ้เข้าหาปี่เลย ครับ
ทำให้ปีสะดุ้งตื่น แล้วก็แบบเหงื่อออกเหงื่ออะไรออกหมดเลยนะคะ ก็เลยตื่นมาปุ๊บก็ไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมทำบุญกับย่าค่ะ
ก่อนที่จะไปแล้วก็แบบสงสัยนะว่าทำไมเขาถึงมาหาเรา ใช่ค่ะ ทำไมเราถึงฝันแบบนั้นไง เออ

หรือว่าหนูจะคิดมากกับที่หนูเห็นตรงหลังคาหรือเปล่า
ก็จนเวลามันผ่านไปได้สักเดือนนึงอะค่ะ
คุณครูเขาก็บอกว่าวันนี้ครูเขาไม่ว่างนะ
วันนี้ถ้าใครจะไปเรียนนอกเวลาน่ะถ้าใครจะไปเรียนที่บ้านครูอะก็บอกครูนะ
เดี๋ยวครูก็จะมารับหลังเลิกเรียนเพราะว่าครูต้องไปทำธุระข้างนอก อืม
ก็เลยดิวกับเพื่อนว่าเอายังไงจะเอายังไงก็คือจะไปกันดีไหม
ก็เลยได้สรุปว่าโอเคงั้นไปก็ไปซ้อมที่บ้านครู
เพราะว่าบ้านของคุณครูเนี่ย เขาจะเปิดสอนพิเศษเปิดคลาสเรียนแบบให้กับนักเรียนนอกโรงเรียนนะคะ
ก็เลยได้ไปที่บ้านของคุณครูพอหลังเลิกเรียนเนี่ยคุณครูเขาก็มารับ
แล้วก็ระยะทางจากทางบ้านของคุณครูกับโรงเรียนเนี่ยก็คือห่างกันประมาณห้ากิโลเมตรอะค่ะ
แล้วทีเนี้ย ระหว่างทางบ้านของคุณครูเนี่ยมันต้องผ่านวัดมันต้องผ่านป่าช้า
แล้วตลอดเส้นทางเนี่ยค่ะมันไม่มีไฟข้างทางเลยก็คือจะเห็นอีกทีก็คือไฟตรงประตูทางเข้าบ้านของคุณครูอะค่ะ
แล้วก็กำแพงวัดตรงข้ามบ้านของคุณครูครับจนถึงบ้านคุณครูเขาก็ถามนักเรียนทุกคนว่ากินหมูกระทะกันไหม อืม
เพื่อนปีเขาก็ตอบกันอย่างพร้อมเพียงเลยค่ะว่าแบบกินครับกินค่ะ อะไรอย่างนี้ค่ะ จน หมูกระทะเขามาส่งครูเขาก็สั่งหมูกระทะแล้วหมูกระทะเขาก็มาส่ง อืม
เอ่อ พอกินไปได้สักพักอะค่ะ ครูเขาก็บอกว่า
ก็ปล่อยให้นักเรียนนั่งกินหมูกระทะอยู่ตรงห้องรับแขก ครับ จนกินไปได้สักพักอะค่ะฝนก็ตกลงมา แล้วหนูก็สะกิดถาม
เพื่อนว่ามึงลืมไปหรือเปล่าวะว่าเราจะมาทำอะไรกันอะ อ่า
เพื่อนบอกว่าเออมึงก็กินกินไปเถอะไหน
ครูเขาก็เลี้ยงแล้วเดี๋ยวครูเขาก็ไปส่งเองแหละ
ไม่ต้องเรื่องมากหรอกก็เลยนั่งกินไป
ก็คือในเวลานั้นนะคะเรามีปากก็เหมือนไม่มี
แล้วก็ได้แต่ตามเพื่อนไปว่าเออเพื่อนว่าไงเราเราก็ว่าไปอย่างนั้น ครับ
จนฝนมันก็ตกลงมา แล้วครูเขาอะค่ะ ก็ลงมาแล้วก็บอกว่า
ก็นอนบ้านคุณครูนะครับครูเหงา อืม เออ
ทำไมครูก็ถึงพูดแบบนี้อืมคือครูคนนี้เขาจะมีอะไรแปลกอยู่ตลอดเลยหนูว่า
ดูลึกลับยังไงก็ไม่รู้ ใช่ค่ะเขาดูลึกลับมากเลย
จนกินไปประมาณสักหกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ
ฝนก็ยังไม่หยุดตกอืมจนถึงจบจะจนแบบจะสองทุ่มแล้วอะ
ก็ยังไม่มีท่าทีที่ว่าฝนจะหยุดตกเลย
ก็เลยได้ตกลงกับเพื่อนว่า
เคงั้นนอนบ้านครูคนนี้แหละไม่ต้องกลับแล้ว
เพราะว่าถ้าลุยฝนกลับไปตอนนี้ก็คือเช้ามาเนี่ยคงไม่สบายแน่เลย
เพราะว่าวันนั้นเท่าที่ปีจำได้น่าจะเป็นก็คือเป็นวันเรียนปกติอะค่ะ ครับ
แล้วคุณครูเนี่ยเขาก็เดินลงมาแล้วเข้าไปห้องที่ห้องเก็บของตรงข้างห้องรับแขก
อันเนี้ยไปเปิดดูกันนะอ่าก็นอนกันนี่แหละเปิดดูกันเลย
ก็เลยเปิดดูกัน จนตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งอะค่ะ
หนังมันก็จบพอดีฝนมันก็ยังไม่หยุดตกสักทีนึง
ก็เลยปิดไฟกันเข้านอนกันอยู่ตรงที่ห้องรับแขก
ก็นอนรวมกันเลยค่ะประมาณสี่ห้าคนตรงนั้น

ปีได้ยินเสียงกำไรชนกัน

แต่ปีไม่รู้นะว่ามีใครได้ยินเหมือนกันไหม

เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ยังเด็กมากมากอะไรอย่างเงี้

ใช่ค่ะก็คือเราก็

เราก็อยากจะนอนอยากที่จะพักผ่อน
ค่ะแล้วพักเสียงกำไรเนี่ยก็หายไป

ตรงบริเวณหน้าบ้านของคุณครูอะค่ะพี่มันจะเป็นลานหิน
พอผ่านไปได้สักพักหนึ่ง
นับได้หนูนับได้เลยว่าไม่ถึงห้านาทีหนูได้ยินเสียง
เหมือนมีคนเดินอยู่ตรงหน้าบ้านอ่า
พร้อมกับเสียงกำไรกระทบกันเหมือนที่หนูได้ยินในตอนแรก
ไอ้ลานหินเวลาคนเหยียบคนเดินมันจะแกรบแกรบกรอบแกรบแล้วก็มีเสียงกำไร

แล้วไอ้มิกเนี่ยเพื่อนของหนูเนี่ย
มันเป็นพวกที่อยากรู้อยากลอง
มันก็แบบคงอยากจะรู้แหละว่าใครมาเดินอยู่หน้าบ้าน
เพราะตอนนั้นเป็นเกือบเกือบห้าทุ่มแล้ว
มันก็เอาหัวเนี่ยเฉง้อออกไปดูแค่ตรงบานเกร็ดหน้าต่าง
พอมันเฉง้อออกไปดูเนี่ย มันโผล่ไปแค่หัวนะพี่ อืม
คือตัวมันอะดีดออกมาจากหน้าต่างบานเกร็ดอย่างไวเลย อ่า
แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี อ่าอ่า
แล้วไอ้ขวัญเนี่ยเพื่อนของปีเนี่ยคนต่อไปเนี่ย
มันก็เป็นพวกที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย
มันบอกว่า กูไม่เชื่อมึงหรอกว่ามึงเจอ
อารมณ์นั้นถ้าเป็นเพื่อนกันส่วนมากจะคิดว่าเพื่อนอะอำ
ใช่ค่ะเออมันก็เลยอยากจะรู้ไงว่าที่เอมิกมันพูดน่ะ
มันอำหรือมันพูดจริงมันก็เลยไปดูเหมือนกัน
แต่เนี้ยมันไปยืนดูอืมพอมันไปยืนดูปุ๊บ

แล้วบอกว่าเฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี
คือพูดเหมือนกันอืมพูดเหมือนกันแล้วมันก็ไปนอนคุมโปรงกันอืม
ปีก็ได้แต่แบบเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงใจเย็นเย็นกันดิ

แล้วสักพักอะค่ะไอ้ตรงหน้าต่างไอ้ตรงประตูทางเข้าบ้านของคุณครูเนี่ย ครับ
มันมีเสียงคนทุบประตูแบบดังมากมากเลย
ทุบทุบเหมือนกับว่าอยากจะเข้าบ้านแล้วเราเข้าไม่ได้ค่ะประมาณนั้นเลย
ปีก็ได้แต่สวดมนต์แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จนผ่านไปได้สักพักหนึ่งเสียงประตูนั้นหายเสียงทุบประตูหายไป
และตรงหน้าต่างบานเกร็ดอะค่ะ มันเป็น

ลายต่อไปที่เจอก็คือปีกับเพื่อนที่เหลือนี่แหละค่ะที่ไม่ใช่มิกับไอ้ขวัญ อืม
ใส่ชุดนางลำฉุยฉายอืมนางลำฉุยฉายฉุยฉายค่ะอ่า
แล้วก็ยืนอยู่ยืนนิ่งเลย
แต่ว่าการยืนของเขามันมันไม่เหมือนปกติเหมือน

ก็คือเขายืนหันหลังแต่หน้าเขาเนี่ยหันมาทางบานเกร็ด

ปีก็เลยเพิ่งนึกได้ว่าหรือจะเป็นคนเดียวกันวะ
แต่ปีก็ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จนปี่กับเพื่อนที่เหลือเนี่ยนั่งกรี๊ดนั่งร้องไห้กันละงมเลยอะ

นั่นแหละค่ะครูน่ะเขาก็เดินลงมาเลย
แล้วก็ถามว่านักเรียนเป็นอะไรกัน
ก็เลยมาบอกว่าไอ้ไอ้น้ำเนี่ยเพื่อนของปีเนี่ยมันก็บอกว่า
หนูเจอผีค่ะครูหนูเจอผี
แล้วคุณครูเนี่ยเขาก็เดินลงมาเปิดไฟ
แล้วคุณครูก็ยิ้มออกมา
แล้วก็พูดออกมาว่าคงยังไม่ไปไหนสินะ
แล้วก็อืมก็เลยหนูก็เลยแบบไม่ไม่
หนูว่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวหรอกที่งง
เพื่อนหนูก็คงงงเหมือนกันว่าทำไมครูก็ถึงพูดอย่างนั้น
หลังจากนั้นนะคะเหตุหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปเนี่ย
ก็คือเพื่อนของหนูเนี่ยก็มาล้อมกูกัน
ว่าถามข้อเท็จจริงกับครูค่ะว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมหนูถึงเจอกัน
ครูเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนอะ
ครูมีแฟนคนนึงเขาชื่อน้ำ
แล้วครูเนี่ยเขาเรียนชมรมดนตรีไทย
ส่วนครูน้ำเนี่ยเรียนนัตตสิน
แล้วห้องดนตรีน่ะที่อยู่ใกล้กันก็เจอกันบ่อยใช่ไหมคะ อืม

เขาคุณครูเนี่ยนัดคุณน้ำเนี่ยมาที่บ้าน

เพื่อที่จะนัดคุณน้ำเนี่ยมาซ้อมลำ
ก่อนที่จะขึ้นงานจริงงานประกวดของโรงเรียนนะคะ
แล้วพอซ้อมกันก็นั่งกินข้าวกันจนถึงเย็น
แล้วก็เขาก็ว่าแบบนอนค้างกันอยู่ที่บ้านของคุณครูอะค่ะ

คุณครูเขากล่าวว่าจะตื่นมาเข้าห้องน้ำ
แต่ก่อนที่จะตื่นก่อนที่จะลุกเนี่ยครูเขาบอกว่า
เขากะว่าจะไปกอดคุณน้ำ
แต่เขาคำหาคุณน้ำไม่เจอคือคุณน้ำหายไปอืม
คุณครูก็เลยออกตามหาลงมาข้างล่าง
ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านครูหายังไงครูก็หาไม่เจอ
ครูก็เลยขับรถออกตามหา
พอขับไปได้ประมาณสักสองกิโลอะค่ะ
ถัดออกไปจากทางวัดอีก
มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่

คุณครูเห็นร่างของคุณน้ามาผูกคอตายอยู่บนร่าง

คุณครูเขาก็เสียใจมากเลยในวันนั้น
แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณครูก็เสียใจมากเลยนะคะว่า
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ

น่าจะโทษตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
และตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ คุณน้ำ
คุณครูเนี่ยเขาก็เลือก
เขาก็แบบอยากที่จะมีรักใหม่อะเนาะเขาก็อยาก
เคยมีแฟน แต่มีกี่คนกี่คนอะค่ะ
บางคนก็ต้องเลิกกันแบบไม่มีสาเหตุเลย
บางคนก็หายไปบ้าง
จนคนล่าสุดที่หนูมารู้อะค่ะก็คือ

แต่คุณครูมั่นใจเลยว่าคุณครูเนี่ยทำดีกับ
ผู้หญิงคนนั้นมากมากเลยโดยที่ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ

แสดงว่าคุณครูเนี่ยจะมีอันเป็นไปในเรื่องของความรัก
ตั้งแต่แฟนผูกคอตาย
ใช่ค่ะอืมค่ะ
จนตอนนั้นอะตั้งแต่ปีเรียนจบมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดต่อกับครูคนนั้นอีกเลย อืม
จนมาเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
หนูได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับคุณครู
แล้วก็ได้นัดกันไปที่คาเฟ่
ก็เลยพูดคุยกันถ่ายถามกัน
ตามสารทุกข์สุขดิบอะค่ะว่า

ก็ถามเหมือนอาจารย์กับลูกศิษย์กันปกติอะค่ะ
จนคุณครูเขาเอ่ยปากขึ้นมาว่าตอนเนี้ย
ครูรู้สาเหตุแล้วนะทำไมครูนะถึงผูกคอตาย

เพื่อนของครูน้ำเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ว่าเพื่อนของคุณน้ำอะตอนนั้นน่ะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ครับ เขาบอกว่า วันนั้นเนี่ย คุณน้ำอะไม่ได้ไปโรงเรียน อืม
แล้วเขากล่าวว่าจะมาดักรอคุณครูเนี่ยค่ะ
หลังเลิกเรียนตรงข้างโรงเรียน
โดยที่ไม่บอกคุณครูเลยนะคะว่าจะมา
แล้วพอเอิญในตอนนั้นเนี่ยหลังเลิกเรียนเนี่ย
มันก็บางคนเขาก็จะเดินออกมา

คุณครูเนี่ยเขาขับมอไซค์ออกมา
ขับออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ออกมา
คนเดียวอืมเขาออกมาพร้อมกับผู้หญิงคนนึง
แล้วคุณน้ำเนี่ยเขาก็ไประบายกับเพื่อนของเขาว่า
ทำไมคุณครูเขาถึงทำแบบนี้
เขาก็คิดใต้เนื้อต่ำใจมาตลอดอะค่ะว่า
ตัวเองดีไม่พอเหรอทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้
แล้วคุณน้ำอะค่ะเขาก็เป็นคนเงียบ
เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบไม่ได้เอาเรื่องนี้ค่ะไปปรับความเข้าใจอะไรกับคุณครูเลย
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นความคิดไปเองอะค่ะ
ก็เลยวันนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณน้ำเขาคิดอะไร
เขาก็เลยเลือกที่จะผูกคอตาย

ความจริงก็คือผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณครู
เหมือนกับ เป็นญาติกันลูกพี่ลูกน้องกัน ลูกพี่ลูกน้องค่ะ

พ่อแม่ของเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นพ่อแม่พี่น้องกันแท้เลย อ่า
แต่คุณครูเนี่ยไม่เคยบอกคุณน้าว่ามีลูกพี่ลูกน้อง ครับ
เพราะว่าเขาอยู่คนละบ้านกัน
จนมาเมื่อมาต้นปีประมาณเดือนมกรา
คุณครูเขาแชทมาบอกปี

แต่บวชเนี่ยเขาจะบวชตลอดชีวิต

จนตอนนี้เขาเป็นพระมาก็หลายเดือนแล้ว

ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะไปหาเขาอะค่ะ

ก็คือบวชเหมือนบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณน้ำ

สิ่งที่คุณปี่เห็นว่าเป็นคนนั่งยองนั่งยอง

ใช่ป่ะสารหลังคาวัดหนู

คือเราก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากครูใช่ไหมครับ?

แสดงว่าถ้าคนคนนั้นที่คุณปี่เห็น
เป็นคนเดียวกับที่เป็นอดีตคนรักของครู

คือเหมือนกับคนนั้นก็ยังไม่ยอมไปไหน
อาจจะมีความแค้นที่ยังเป็นบ่วงอะไรบางอย่างอยู่
จิตยังคงผูกติดอยู่กับคุณครูอันนี้อยู่
ซึ่งแน่นอนว่าผู้ใหญ่พอเจอเรื่องหนักผ่านเรื่องหนักมาอย่างนี้
เรื่องส่วนตัวจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้นักเรียนให้เด็กฟังอยู่แล้ว
ค่ะครูเขาเป็นคนที่เงียบมากเลย
แล้วก็มาเจออีกทีนึงคือตอนเป็นใส่ชุดเต็มแล้ว

น่าจะเป็นชุดเดียวกับตอนที่ไปอู่คอป่ะ

แต่เวลามาตรงนี้แสดงว่าน่าจะมาบ่อยที่บ้านหลังนี้

เพราะจากที่คุณครูแบบอยู่เป็นเพื่อนครูก่อนนะ
คือพยายามหลอกเด็กให้มาอยู่ที่บ้าน
เอาหมูกระทะมาล่อเพื่อที่จะหา

หาเพื่อนคืออารมณ์แบบคงรู้อยู่แล้วหรืออาจจะรู้ว่า
ในรอบสัปดาห์หรือว่ารอบเดือน
วิญญาณนี้อาจจะมาเป็นประจำ
เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยรอบนี้จะมา
ก็เลยหลอกเด็กมาเอาหมูกระทะมาล่อซะหน่อย

ก็อาจจะเป็นได้แล้วคนที่เจอไม่ใช่ครูแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราฟังแล้วเนี่ยเฮ้ย
ผมว่ามันได้ข้อคิดอะไรบางอย่างอย่างหนึ่งคือ
เรื่องของความคิด
เรื่องของการคิดไปเอง

ถ้าวันนั้นแฟนของคุณครูมาพูดมาถามก็ได้
ว่าเฮ้ยทำไมถึงเอาผู้หญิงซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะ
ปรับความเข้าใจกันก็ได้
ดีกว่าเอาไปปรึกษาคนอื่น

คิดเองกลายเป็นว่าพอคนอื่น
แน่นอนว่าคนที่ฟังอยู่เขาก็ไม่รู้ความจริง

ยิ่งพูดไปยิ่งเพิ่มความเสียใจให้กับคนที่ฟัง
แล้วผลสุดท้ายคือพอมันคิดมากเข้า

เดี๋ยวนะหลังจากคืนนั้นที่เราเจอ

ที่บอกว่ามาตรงที่หน้าต่างเพื่อนเห็นพวกเราเห็นอะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นยังมีเจออยู่ไหม
เพื่อนก็ยังได้ยินเสียงดนตรีไทยอยู่อะค่ะ
แล้วก็ยังได้ยินเวลาเข้าเพื่อนเข้าห้องน้ำเนี่ย
มีเพื่อนหนูอยู่คนหนึ่ง

ระหว่างที่เขาเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาก็มาเล่าให้หนูฟังนะคะว่า
เหมือนได้ยินเสียงเหมือนย่ำเท้าแล้วก็มีเสียงกระดิ่ง

ตัวหนูไม่ได้เจอเลยค่ะหลังจากนั้น
แต่หนูงงว่าทำไมต้องเป็นหนูที่เจอแบบในฝัน
นั่นแหละเขามาทำไมทำไมต้องเป็นเราไง

ทำไมเขาต้องมาในฝันเหมือนมันหลอกเด็กคนนี้ทำไม

จะให้เราไปบอกเป็นตัวแทนในการไปบอกคุณครูว่า

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ย
ก็คือเจอกันพร้อมกันเลยทั้งห้าหกคน
นั้นอะอืมนะฮะแต่ปัจจุบันนี้คือพระท่านก็บวชอยู่

ไม่รู้เหมือนกันว่าเบาบางลงไหม

เจ็บปวดแบบเดิมจนกว่าจะหมดอายุไขของตัวเอง
สมมุติว่าคุณครูท่านเนี้ยฆ่าตัวตายตอนอายุยี่สิบห้า
สามสิบแต่อายุไขถูกกำหนดไว้ว่า
ต้องมีอายุหกสิบปีหลังจากนั้นนับไปเลยครับ
ทุกวันเวลาเดิม เจ็บปวดแบบเดิม อ่านะครับ
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณปี่นะวันนี้อาจจะพูดน้อย
ไม่ค่อยสบาย หรือหรือตื่นเต้นหรือไง ไม่สบายค่ะ เออ
เหมือนเหมือนไม่ใช่รายการผีอะไรนี่นะ
เหมือนโหนกระแสไง ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกหยอก
นะครับคุณปี่ไม่สบายแต่ไม่ได้เป็นวัยรุ่นสองขีดนะ
ตรวจแล้วนะครับก็ กลัวจะมีอาการไอ
ก็เลยต้องใส่แมสเอาไว้ค่ะอะวันนี้สถานีผีดุของเรา
ขอบคุณคุณปี่มากที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะเจอผีแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
แล้วก็ผีนางรำคลาสสิกสุดขอบคุณมากคุณปี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่
รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับและสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมนะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันที่
สำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป